เราจะไปดูความคืบหน้าของคดีที่เกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สามมีนาคมนะครับครอบครัวนี้เนี่ยมีกันสี่คนพ่อแม่ลูก
ลูกก็เล็กนะฮะอายุสองขวบกับอีกคนนึงเนี่ยห้าเดือนลูกชายทั้งคู่
เมื่อวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมาตอนสองทุ่มครอบครัวนี้นะครับ
ขี่จักรยานยนต์ไปด้วยกันสี่คนนะ ขี่ไปตามถนนเพื่อจะกลับบ้าน
จู่ถูกรถกระบะวิ่งมาด้วยความเร็วชนเข้าทางด้านท้ายนะครับ
ทำให้พ่อแม่แล้วก็ลูกคนเล็กวัยห้าเดือนเสียชีวิต
ส่วนลูกชายวัยสองขวบที่เป็นลูกคนโตบาดเจ็บนะฮะต้องกลายเป็นเด็กกำพร้านะครับ
เหตุสลดนี้เกิดขึ้นบนถนนสกลธวาปีตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
ผู้เป็นพ่อที่เสียชีวิตชื่อนายบุญสัยไพรสินอายุสามสิบสองปีนะฮะ
ส่วนภรรยานี่ก็เสียชีวิตไปด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้มีการตั้งข้อสังเกตว่าคนขับรถกระบะเมาสุรานะครับ
ส่วนญาติผู้ตายเองหลังจากเกิดคดีบอกว่านอกจากจะยังไม่คืบหน้าแล้ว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
ต้องออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมแล้วยังถูกคมขู่
ยังถูกยัดเงินบอกให้จะรับเงินซึ่งเขาไม่รับ
แต่ตำรวจเขาชี้แจงแล้วนะครับว่าเรื่องนี้มีความคืบหน้านะไม่ได้นิ่งเฉย
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าให้ด้วย
แต่ว่าไปดูเหตุการณ์ที่เราทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์ก่อนนะครับ
อุบัติเหตุในครั้งนี้เริ่มจากรถจักรยานยนต์ของครอบครัวนี้ขี่กันมาตามถนนสกลธวาปี
ตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ประมาณสองทุ่มคืนวันที่สามมีนาคม
พ่อแม่ลูกสี่คนนั่งซ้อนกันมานะครับลูกชายสองขวบนี้นั่งหน้าสุดนะครับ
มาเป็นพ่อของเด็กชื่อว่านายบุญสัยไพรสินอายุสามสิบสองปี
ต่อมาคือภรรยาที่นั่งซ้อนท้ายแล้วก็อุ้มลูกชายวัยห้าเดือน
ไว้ที่แถวแถวหน้าอกนะครับระหว่างที่ครอบครัวไพรสินขี่จักรยานยนต์กันอยู่
จู่รถกระบะขับมาด้วยความเร็วชนท้ายจักรยานยนต์เข้าอย่างจัง
คนที่อยู่บนรถจักรยานยนต์ทั้งหมดกระเด็นกันไปคนละทิศละทาง
รถจักรยานยนต์ที่ถูกชนนะฮะ นายบุญสัยเนี่ยตอนที่ถูกชนก็กอดลูกชายวัยสองขวบ
เอาไว้ในอ้อมอกแต่ว่านายบุญสัยเสียชีวิตที่เกิดเหตุ
ภรรยากับลูกคนเล็กที่ภรรยาอุ้มอยู่บาดเจ็บสาหัส
ภรรยานายบุญสัยกับลูกชายคนเล็กวัยห้าเดือนเนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนลูกชายคนโตวัยสองขวบบาดเจ็บนะครับ เสียชีวิตสาม
ส่วนลูกชายสองขวบตอนนี้บาดเจ็บและก็ต้องกลายเป็นเด็กกำพร้านะครับ
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่วันนี้ไปคุยกับ
ญาติของผู้เสียชีวิต ชื่อว่านางสาวสุมาลีทองเรืองนะครับ
บอกว่าตอนแรกที่รู้ข่าวตกใจมากไม่คิดว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้จะทำให้เสียชีวิตกันถึงสามคน
มารู้ว่าคนที่ขับรถชนนั้นเมาเหล้าด้วยก็ยิ่งเสียใจมาก
หลังจากเกิดเหตุนี้ฝ่ายคู่กรณีนอกจากไม่ช่วยเหลือเยียวยาแล้วยังพยายามข่มขู่
พยายามที่จะให้ครอบครัวเนี่ยรับเงิน แต่เธอยืนยันว่าไม่รับเงินเพราะเงินที่นำมาให้ไม่สามารถทดแทนสามชีวิตที่เสียไปได้
นอกจากนี้ยังต้องทำให้ยังต้องทำให้ชีวิตของหลานชายกลายเป็นเด็กกำพร้า
จากที่เขาให้ศพละหนึ่งแสนเนี่ยเขาไม่มีการที่มาขอโทษหรือว่าแสดงความรู้สึกผิดที่เขาได้ทำให้กับคนที่เสียชีวิตไปอะค่ะ
ไม่ได้รับคำขอโทษจากคนขับเลยแล้วก็ มีหนำซ้ำนะคะเราเห็นภาพเฟซบุ๊กนะคะที่เป็นครอบครัวญาติพี่น้องของคนขับที่เขาเปิดสาธารณะเรา
เรามีคนส่งมาให้เราดูว่าเขาจับมือกัน บอกว่าพร้อมที่จะสู้ไปด้วยกัน เราก็เลยตั้งคำถามว่า คุณเป็นผู้ใหญ่แล้ว กับอีกครอบครัวหนึ่งที่ทำให้เขาเสียชีวิตเนี่ยเขาเหลือเพียงลูกเพียงคนเดียวแค่อายุแค่สองขวบเนี่ยแล้วผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ใหญ่คุณไม่มีคุณธรรมจริยธรรมอะไรเลยเหรอที่จะมาดูแลเด็กคนนี้จากการกระทำของคุณแล้วเราก็ทราบด้วยนะคะว่า
ผลการตรวจวัดแอลกอฮอล์เนี่ยจาก จากสื่อที่เราเห็นเนี่ยบอกว่าเป็นสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมซึ่งเป็นปริมาณที่สูงมาก เรามองว่าถ้า คุณไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมถ้าคุณเมาแล้วคุณก็ไม่ควรจะขับคุณสู้กับคนที่คุณทำให้เขาตายอะคุณจะสู้กับเขาเหรอเขาลุกขึ้นมาสู้กับคุณได้ไหมอะ เขาลุกขึ้นมาสู้กับคุณไม่ได้แล้ว อืม คือเรื่องของเมาแล้วขับเนี่ยนะ เรื่องนี้นะครับนายฤกษ์ ค่ะ
ชัยเงินชาลีเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ไปช่วยเหลือในวันเกิดเหตุเนี่ยบอกว่าหลังได้รับแจ้งเหตุเขากับทีมก็ไปถึงจุดเกิดเหตุเป็นทีมแรก พบว่าคนขับรถกระบะที่ชนรถจักรยานยนต์จนเสียชีวิตไปสามคนอยู่ในอาการเมาเหล้า แต่ก็ยังพอพูดจารู้เรื่อง โดยบอกในตอนนั้นว่ามองไม่เห็นว่ามีจักรยานยนต์อยู่

เหตุการณ์นี้นะครับตอนนี้ไปอยู่ที่นครปฐมนะฮะ
เพราะว่าพี่สาวของนายบุญสัยที่เป็นพ่อที่เสียชีวิตเนี่ย
เขาอยู่ที่นครปฐมก็เลยเอาหลานไปเลี้ยงนะครับ
ต้องรับหลานชายมาดูแล ซึ่งวันนี้ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่
จังหวัดนครปฐมนะครับไปหาเด็กชายวัยสองขวบคนนี้
ก็ยังอยู่ในสภาพขาขวาต้องใส่เฝือกนะก็มีพี่ป้าน้าอามาช่วยกันดูแลนะครับ
นางสมานพงศวาสพี่สาวของนายบุญสัยที่เสียชีวิตบอกว่า
ต้องนำหลานมาดูแลเพราะว่าหลานไม่เหลือใครแล้วนะฮะ
ขณะนี้หลานยังไม่รู้เลยว่าพ่อกับแม่และน้องชายที่อายุห้าเดือนเสียชีวิตหมดแล้ว
แต่หลานก็ไม่ได้ถามนะก็คือคงภาษาเด็กสองขวบคือก็ไม่ได้ถามว่า พ่อแม่น้องอะไรไปไหนอะไรยังไง
แต่ก็จะจำได้เวลาเห็นของว่าเอออันนี้พ่อซื้อให้อันนี้แม่ซื้อให้นะครับ
ซึ่งทาง ป้า หรือว่าพี่ป้าน้าอาในครอบครัวเนี่ย บอกว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะบอกกับหลานชายคนนี้ยังไงเหมือนกันนะครับ
ว่าเขาต้องอยู่คนเดียวแล้วพ่อแม่กับน้องเสียชีวิตหมดแล้ว ทุกครั้งที่เห็นหน้าหลานเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
และทุกวันนี้หลานชายจะมีอาการหวาดภาวะตอนกลางคืนตลอดเวลาคาดว่าคงจะยังฝังใจกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
บางทีก็มีการร้องแล้วก็ตกใจอยู่ค่ะ

เขาคงจะนึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ไม่คาดเดาตรงนั้นนะคิดว่า อันนี้ของป๊าอันนี้ของน้องเอฟซีอะไรอย่างเงี้ยคือถือของมานี่ไม่ได้ถามนะเขาพูดเขาเอง

พูดอะไรก็นิ่ง ก็เสียใจอยู่ไม่พูดตอบอะไรทั้งนั้น ก็เลยจะร้องไห้เห็นของก็ร้องไห้แล้ว
ทุกวันนี้ก็ตกใจเสียใจไม่ยังไม่หายเลย
พยายามทำบุญให้เขาทุกวันนะคะ
คือในความรู้สึกของเด็กสองขวบก็คืออาจจะยังก็อาจจะสงสัยอยู่ลึกแหละ
แต่ด้วยความเป็นเด็กอะค่ะยังเด็กมาก

ความคืบหน้าเรื่องของคดีนะครับ
พนักงานสอบสวนสพเมืองสกลนครบอกว่า
ตอนนี้แจ้งข้อหากับคนขับรถกระบะไปแล้วสามข้อหา

รับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะฮะพนักงานสอบสวนก็จะรวบรวมพยานหลักฐานในการส่งฟ้องไปยังพนักงานอัยการต่อไป แต่ก็อย่างที่ ญาติของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่าทางฝั่งรถกระบะเขาบอกว่าเขาก็จะสู้คดี แล้วก็ยังไม่ได้มีการติดต่อช่วยเหลือเยียวยาอะไรมา